จนไม่มองคนเหยียดเหยียดไม่รังแกรังเกียจ
คิดเบียดเบียนใจใคร
มีจนวัดใจคนไม่ได้
จนแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน
อารมณ์เช้าๆแบบนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ ทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีค่ะ
มีความสุขกันไหมฟังเพลงช้าแบบนี้

เป็นช่วงเวลาที่มิ้นรอคอยเลย
มิ้นท์และก๊อฟ ทราบไหมว่าเพลงคนจนผู้ยิ่งใหญ่นะครับครับ

และอารมณ์แบบนี้นะครับผมก็เลยต้องมี
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครั
โอ้โหเอวยังดีเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐวันนี้นะครับ
เรื่องราวเกิดขึ้นในพื้นที่ก่อสร้างครับผม
เป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมได้เลยครับ ที่เห็นอยู่นั่นคือลีลาของการฉาบปูนให้เรียบเป็นเทคนิคพิเศษนะครับสุดยอดของช่างปูนท่านนี้ที่ทำเพลินเพลินเหมือนทำเล่นเลยทีเดียวเหยียบไปแล้วก็หมุนไปออกลีลาไปครับ
กับอุปกรณ์ล้อกลิ้งแม่คิดได้อย่างไรนี่ครับ ใครจับผมมารวมกันอย่างนี้
แมวสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้

แมวน้ำปะทะแมวบกสิครับคุณผู้ชม
งานนี้ก็เลยมีการตบข่วนกันบ้างอย่างที่เห็น
คุณผู้ชมครับมีเทคนิคใหม่ในการกินข้าวโพดให้อร่อย

แล้วเราก็ได้เมนูลูกข้าวโพดเสียบอร่อย
จนไม่ยอมไปไหนเลยล่ะครับ
วาว

เมื่อชาวบ้านมุงทำพิธีอาบน้ำคืนเพ็ญในวันพระจันทร์เต็มดวง
ของพระอาจารย์แดงวัดป้อมรามันพระนครศรีอยุธยา
ทั้งดาราหมออ้อยต๊อกสุปกรณ์
ท่านสมทรงนายกอบจพระนครศรีอยุธยาครับ
งานนี้ทั้งทิศเป้และลูกศิษย์ลูกหาก็ร่วมกันอาบน้ำ
นับเป็นพิธีแปลกที่หนึ่งปีมีครั้งเดียว
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่คนก็ชอบนะครับเรื่องของพระจันทร์เรื่องของพระอาทิตย์นะครับนี่แหละครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐนำมาเล่าไม่ชมกันนะครับหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชม